ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อุดรธานี จากลูกมีเรื่องกับลูก

นี่เห็นไหมฮะ โอ้ยนี่บอกอยากมีเรื่องไหมแต่มากันเป็นสิบเลยนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวท่านรอฟัง ยกพวกมาด้วย
นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยนี่ฮะชายฉกรรจ์เป็นสิบนะฮะบุกมาที่บ้านหลังหนึ่งบางคนมีมีดนี่บางคนเอาของมาเครื่องใส่ บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านหนองบุนะครับ
ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นี่ค่ำๆเมื่อวานนี้นะครับ หลังจาก เกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าของบ้านเขาก็แจ้งความนะฮะ ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุมีคนเจ็บนะครับ ชื่อนางเมฆขลาชัยสิทธิ์นี่ฮะมีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็ที่แขนด้วย อ่าแล้วก็สามีถูกขวดแทงเข้าไป นะ ถูกแทง อืม
เข้าที่แผ่นหลัง นี่ โอ้โหเห็นไหมฮะ สามีของคุณเมฆขลานี่เป็นชาวมาเลเซียนะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเมฆขลาเจ้าของบ้านบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายวันที่สิบสามพฤศจิกายนตอนนั้นลูกของเธอนะครับลูกชายชื่อเจมอายุเจ็ดขวบนะครับมาบอกว่าไปทะเลาะกับภูผามา ภูผานี่เป็นลูกชายของคู่กรณีที่บุกมาที่บ้านอะ อืม ค่ะ
กันตามภาษาเด็ก อันนี้ทางทางฝั่งของคุณเมฆขลาเขาเล่าก่อนนะอ่าแล้วบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่จบทีแรกภูผากับเจมส์ก็เหมือนกับเขาก็ดีกันได้อ่า เจ็ดแปดขวบเอง แต่การ์ตูนเนี่ยเป็นพี่สาวของภูผาอายุสิบเอ็ด ไม่จบ มาตบหน้าลูกชายเธอสองที จนหน้าภาษาเด็ก เนี่ยเป็นรอยฝ่ามือเลย นะจากนั้นเนี่ยการ์ตูนยังมาหาเธอที่บ้านอีก

จะเอายังไงนี่แล้วมีการท้าทายกันเกิดขึ้นก่อนที่แม่ของการ์ตูนเนี่ยจะเอาโทรศัพท์มือถือตบหน้าเธอ แล้วก็กระชากผมเธออีกจนเธอเนี่ยล้มลงไปนะตรงป่าหน้าบ้าน ตอนนั้นเพื่อนแล้วก็ลูกสาวของเธอก็พยายามเข้ามาห้ามกันแต่ว่าแยกไม่อยู่กันไม่ได้น้องสาวเธอก็เลยต้องมาช่วยนะครับด้วยการตบหน้าแม่การ์ตูน
ไปหลบในครัว พอกลุ่มคนพวกนั้นทำร้ายเธอจนหนำใจแล้วก็พากันกลับไป
แต่เธอก็เจ็บตัวสามีก็เจ็บตัวข้าวของก็พังเสียหาย
แถมหลังเกิดเหตุคู่กรณียังวนเวียนขี่รถมาลักษณะข่มขู่
นี่ฮะ ซึ่งเธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมความ
ถือว่าเหตุการณ์นี้มันรุนแรงเกินไปเข้าข่ายพยายามฆ่า
ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ครูสอนตัวเองน่ะ ไม่ซึมซับการเรียนไม่ซึมซับเข้าสมองเลยเหรอฮะถ้าไม่ซึมซับเข้าสมองก็แสดงว่าเป็นสมองปัญญาแล้ว ผัวเขาขี่รถอ้อมบ้านเลย อ้อมบ้านเสียงเสียงมอเตอร์ไซค์บุบบุบบุบบุบบุบบุบบุบพวกมึงใช่ไหมรุมเมียกูหกคน แกใช้คำพูดคำนี้
ทางฝั่งคู่กรณีนะครับเราได้คุยด้วยนะครับ
สามีภรรยานะครับเขาอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุ
แค่ห้าร้อยเมตรค่ะเขาบอกความจริงเนี่ย
อยากจะต่างคนต่างอยู่นะแต่ขอเล่าในมุมเขาหน่อย
วันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายเขาปั่นจักรยานยนต์เล่นหน้าบ้าน
ปั่นจักรยานเล่นหน้าบ้าน แล้วไปเกี่ยวกับจักรยานของลูกชาย
ฝั่งคู่กรณี ซึ่งฝั่งคู่กรณีเนี่ย
ลูกชายเขาเนี่ยมาต่อยหน้าลูกชายของเขาก่อน
ลูกชายคือภูผาเนี่ยถูกต่อยก่อนฝั่งนี้เขายืนยันนะ
การ์ตูนพี่สาวเลยมาห้ามแล้วก็ตีให้หยุด
แต่เจมส์เนี่ยกลับไปฟ้องพ่อกับแม่นะ
แล้วก็มีการมาด่ากันนะครับมาเจอกันที่ร้านของชำแถวนั้น
มีการลุมทำร้ายกันก่อนภรรยาเลยส่งภาพบาดแผลมาให้เขาดู
เขาก็เลยไปหาที่บ้านซึ่งเขาบอกเขายืนยันเขาไปคนเดียว

เขาบอกเขาไม่รู้จริงว่าลูกน้องตามมาตอนไหน

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยไปคนเดียวตอนที่ไปเนี่ยยืนยันว่าไปคนเดียว เหรอคะ คือเด็กมันก็เล่นกันตามรูปที่ แฟนผมถูกทำร้ายเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยผมโมโหโมโหแบบ หน้าขึ้นเลยอะโมโหก็ สติสตังค์ไม่มีละรถก็วิ่งมานู่นอะร้อยห้าร้อยหกนู่นผมไปคนเดียว ผมไปคนเดียว

เคลียร์กันต่อไปกันแล้วกันสองฝั่งว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไงนะครับ